คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวก่อนจะอ่านข่าวนี้ผมขอความรู้จากพี่ต้นสุประโชคก่อน

พี่ต้นทำไมเดี๋ยวนี้เขาถึงเรียกคนที่แบบผู้ชายที่ไปยืนช่วยตัวเองว่า
คุณถามผมเลยเหรอฮะ คุณไม่ถามคนคุณรสลินก่อนเออเออ

เพราะอะไรทำไมถึงเรียกว่าลูกก๋วยเตี๋ยวผมไม่เข้า
ก็ต้องอธิบายเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวเราเห็นพ่อค้า อ่า
ลูกก๋วยเตี๋ยวใส่เส้นลงไปผักลงไปแล้วเราก็ยืนอย่างนี้

คุณผู้ชมฮะไปดูลวกก๋วยเตี๋ยวก่อน

ห้องห้องน้ำชาย

แล้วก็ลวกก๋วยเตี๋ยวในห้องน้ำชายเลยเหรอ พ่อคุณแล้ว

จริงเรื่องนี้ผู้หญิงคนนี้ส่งคลิปนี้ให้เพจดัง

แล้วก็เล่าบอกว่าตรงนี้คือจุดพักรถชนบุรีฮะ
หลายคนไปแวะฉี่นะฮะผมก็แวะฉี่เหมือนกัน
โรคจิตยืนลวกก๋วยเตี๋ยวเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมานะฮะ
กับแฟนไปบางแสนพอถึงจุดพักรถสามทุ่ม

มีโรคจิตสำเร็จความไข้อยู่ในห้องน้ำชาย
จึงให้น้องชายอีกคนไปถ่ายคลิปแล้วตะโกนบอกว่า
มึงโรคจิตเหรอเท่านั้นแหละมันเก็บพุบพับพุบพับวิ่งหนีไปเลยนะฮะ
คือต้องบอกว่าตอนนี้เขาพยายามสื่อสารว่า
ห้องน้ำชายก็ไม่ปลอดภัยคือธรรมดาโรคจิตอาจจะไปถ้ำมองผู้หญิง
ไปไปลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ห้องน้ำผู้หญิงแต่เดี๋ยวนี้โอ้โหห้องน้ำผู้ชาย

โอ้โหชวนผวาจริงเหตุการณ์นี้